คุณผู้ชมครับมีเหตุคนทำของหล่นหาย

หล่นขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ข้ามเนินลูกละนาด
แล้วเงินก้อนนั้นมันก็หล่นไปพลเมืองดีเก็บเงินไว้ได้ ตอนนี้ตามหาเจ้าของนะ
นี่นะฮะล่าสุดจากกล้องวงจรปิดเป็นภาพนี้

ขณะที่ผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี

มุ่งหน้าไปทางโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี

ขณะที่กำลังขี่รถข้ามเนินลูกละนาดกลางถนน
ปรากฏว่ามันมีของตกที่พื้น
และปรากฏว่าเจ้าของเงินคนขี่รถไม่รู้ตัว
แต่มีพลเมืองดีเห็นแล้ววิ่งเข้าไปเก็บสิ่งของเหล่านั้นเอาไว้
ก่อนที่จะวิ่งกลับมาเอารถจักรยานยนต์ของตัวเอง
แล้วพยายามจะขี่ตามเจ้าของทรัพย์สินนั้นไป

เปิดออกมาดูว่าทรัพย์สินก้อนนั้นคืออะไรรู้ไหมคุณ
เงินสดปึกใหญ่จำนวนหนึ่งแสนบาท
พลเมืองดีที่เก็บของนี้ได้ก็รีบไปแจ้งตำรวจให้ทราบ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปสอบถามนางสาวนาบรีภูขัง

เล่าให้ฟังนะครับว่าวันนั้นเธอกำลังเลือกซื้อไก่ย่างอยู่
จังหวะนั้นเองมีคนขี่รถจักรยานยนต์ข้ามลูกระนาดเธอหันไปดูครับ
แล้วก็เพราะว่ามีสิ่งของตกหล่นจากรถจักรยานยนต์คันนั้น
คือคนขี่เขาใส่สิ่งของนั้นคือเงินหนึ่งแสนบาทนั่นแหละ
ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงแล้วมันก็ตกมาจากกระเป๋าลงมาที่พื้นถนน
พยายามตะโกนเรียกเจ้าของเงินแล้วนะแต่ว่าตัวเจ้าของเงินไม่ได้ยิน
ขี่รถตามก็แล้วแต่ก็ตามไม่ทันทีนี้ก็เลยเข้ามาแจ้งความ
มาสี่วันแล้วนะครับยังไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของเลย
เงินก้อนนี้ยังอยู่นะอยู่ในมือของตำรวจสภศรีราชา
หากเจ้าของเงินทราบเห็นข่าวนี้แล้วก็เอ๊ะนั่นมันฉันนี่นะ
ในคลิปขอให้มาติดต่อรับเงินคืนได้ที่สพศรีราชา
ไม่ใช่บาทสองบาทนะท่านนะแสนหนึ่งนะครับ